กำลังจะให้คุณผู้ชมลองดูว่าเขาขับมาตรงๆดีๆแล้วไงถึงไปชนเสาไฟฟ้าส่อง สว่างได้ค่ะครับ
โอ้โหภาพอุบัติเหตุคุณผู้ชมตอนแรกนะขับมาตรงๆดีๆนี่นี่มาเนี่ยรถเก๋งนี่ค่ะ
แล้วคือเฉไปเรื่อยออกซ้ายจนเข้าไปชนกับเสาไฟฟ้าตรงนั้น
แล้วที่สำคัญภาพเมื่อสักครู่ที่เราวงเอาไว้ให้คุณผู้ชมดู
หมาสีดำตัวนั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังโอ้โหจะเข้าไปหาคนขับรถอย่างเดียวเลย
เหตุการณ์นะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดระยองค่ะ

มันเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี่เอง
ตำรวจสภบ้านค่ายค่ะก็ไปตรวจสอบนะคะ
บนถนนสามสามเจ็ดหนึ่งอยู่บริเวณอำเภอบ้านค่ายค่ะ

ซึ่งก็คือคนขับเป็นผู้ชายอายุราวประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
เขามีแผลนะคะที่ดวงตาข้างขวา
เลยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านค่ายค่ะ

ทางด้านของเจ้าหน้าที่ก็ไปสังเกตเห็น
มีน้องหมาตัวหนึ่งตัวสีดำนะ

แล้วเขาพยายามจะเข้าไปหาคนขับรถเก๋งคันนั้นค่ะ
โดยเจ้าตุ๊กตาเนี่ยอายุราวๆสักประมาณหนึ่งปี
ปรากฏทราบต่อมาอ๋อมันเป็นห่วงเจ้าของ
คนขับรถคันนั้นแหละคือเจ้าของของตุ๊กตาค่ะ
เก็บเจ้าตุ๊กตามาเลี้ยงก็เลยมีความรักความผูกพันกันมาก
พยายามจะพุ่งตัวเข้าไปหาคนขับรถคนนั้น
แล้วก็เฝ้าอยู่ตรงรถยนต์ไม่หนีไปไหนเลย
กู้ภัยนำตัวผู้บาดเจ็บคนขับรถยนต์ออกมาประถมพยาบาล
ตาเองก็ยังเฝ้าเจ้าของไม่ละสายตาด้วยความเป็นห่วง
กู้ภัยก็เลยต้องบอกให้จับเจ้าน้องหมาเนี่ยนะคะเอาไว้ก่อนค่ะ
ขณะที่คุณผู้ชมคะรถเนี่ยด้านหน้าพังยับเยินเลย
เสาไฟฟ้าส่องสว่างก็คดงออย่างที่เห็นนะคะ
ตำรวจเลยคาดว่าคนขับรถยนต์คันนี้

ก็เลยเสียหลักชนเสาไฟฟ้าอย่างที่เห็น

คันเกิดเหตุไปไว้ที่สภบ้านค่ายก่อน
เดี๋ยวต้องรอคนขับอาการดีขึ้นสอบสวนกันต่อไปค่ะ